ที่คุณนิคีเนี่ยจะเปิดไฟเลี้ยวตั้งแต่ระยะประมาณร้อยเมตร แต่คนที่ขับมาน่ะเขาไม่เห็น เขาบอกว่าขับรถยังไงครับ แล้วพอชนเสร็จเรียบร้อย ก็เลยไปตั้งเกือบสองร้อย
กว่าจะลงมาดู ซึ่งมัน
มันไม่ใช่วิสัยของคนขับรถที่มีความรับผิดชอบ
แกเดินลงมาล้วงกระเป๋าแบบสบายใจเลย ไม่เคยสนใจไม่รู้ว่า จิตใจของแกเป็นยังไงครับ
มีคนแก่ไปไปเป่าแอลกอฮอล์แล้วไม่มีแต่ว่าดูจากภาพวงจรปิดแล้วนะมันไม่ใช่คนแก่ขับ
คุณไม่ผิดแล้วคุณมารับเนี่ยมันไม่ถูกมันไม่ถูกต้องไม่ยอมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาคุยเรื่องนี้กันนะคะ
เพราะว่าจริงก็ไม่น่าจะมีอะไรเป็นประเด็นขึ้นมาได้นะคะ
ถ้ามันไม่ได้มีการสลับตัวผู้กระทำกับคุณพ่อ

ซึ่งเป็นผู้กระทำในการในอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ
ทีนี้ในส่วนของสิ่งที่คนอาจจะมีความรู้สึกร่วม
ก็คือว่าสงสารครูนิกนะสงสารลูก

เอ๊ะแล้วลูกทำไมมาถึงถัดจากวันนั้นมาอีกนะคะ

เพราะว่าพ่อออกรับวันนั้นแล้วตกลงจะรู้หรือไม่รู้นะคะ

ขับรถเร็วอย่างเดียวหรือยังไงนะคะ
แล้วนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นลักษณะของการสังเกตสังการ
รายละเอียดในมุมมองแต่ละคนนะคะว่า
ดู ไม่ทุกข์ไม่ร้อน ดูไม่ให้ความช่วยเหลือหรืออย่างไรก็แล้วแต่

เราจะคุยเรื่องนี้กันแล้วก็จะคุยในมุมนี้ด้วยค่ะ
ในมุมกฎหมายว่าพ่อเนี่ยจิตใจเนี่ยคือยังไงตัวเองชะลาแล้ว
อยากจะออกรับแทนลูกเพราะลูกรับผิดชอบคนทั้งครอบครัว
ก็เลยสมอ้างรับไปซะถ้ามันเป็นคดีแบบนี้เนี่ยคุณพ่อผิดมากเลยเหรอ
รักลูกอยากให้ลูกดูแลแม่ดูแลภรรยาดูแลหลานต่อเนี่ยนะคะ
วันนี้คนที่นั่งในรายการก่อนคือรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดี
สำนักงานอายการสูงสุดนะคะอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมสวัสดีค่ะอาจารย์

เรื่องนี้ข้อกฎหมายเลยนะคือคือคดีไม่ซับซ้อนแต่ ขอความรู้หน่อย นะคะส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะเราจะให้เล่าให้ฟังในรายละเอียดว่าไปเจอไปสงสัยอย่างไรทำไมถึงไปรู้ได้ว่ามีการสลับตัวนะคะ ครับอืม ครับ
เราจะคุยกับคุณอาของครูนิกนะคะคุณอาชื่อคุณอาดวงจันทร์ล่ามาค่ะคุณอาดวงจันทร์สวัสดีค่ะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงช่วงประมาณบ่ายสามของวันที่สี่พฤศจิกายนนะคะ
ประมาณหกโมงครับหกโมงกว่า

ครูนิกไปกับลูกสองคน
แต่จริงครูนิกมีลูกสามคนใช่ไหมคะ

คนที่ไปเป็นคนที่เท่าไหร่ในสามคนคะ
คนที่ไปด้วยคนที่สองที่สามครับ
คนที่สองที่สามอ่าคนโตวันนั้นอยู่ไหนคะอาค่ะ
คนโตอยู่ที่วัดบ้านท่อครับ
เขาเป็นผู้ชายเหรอน้องคนโตเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ

ครูนิกเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหรอคะคุณอา

แล้วครูนิกเนี่ยนอกเหนือจากน้องสามคนนี้ที่เป็นลูกของครูแล้วเนี่ยนะคะ
ครูนิกมีภาระในการรับผิดชอบต้องเลี้ยงดูส่งเสียใครอีกบ้างคะ
ก็เลี้ยงดูลูกสองคนแล้วก็ยังเจียดให้สามเณรเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ
ก็คือสามเณรคือลูกคนโตที่บวชอยู่เหรอคะ?

คุณอาค่ะจุดเกิดเหตุไกลจากบ้านครูนิกแค่ไหนคะ
ประมาณห้าร้อยกว่าเมตรนะครับประมาณห้าร้อยเมตร

จุดตรงนั้นเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะคุณอาเห็นเห็นผู้นำชุมชนออกมาให้ข่าวว่าตรงนั้นเกิดอุบัติเหตุอยู่หลายครั้งเลยอะค่ะ
ครับค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับผมเท่าที่ผมถามดูเนี่ย อ่า
บ้านคุณอาห่างบ้านคุณนิกหรือห่างจากจุดเกิดเหตุเยอะไหมคะ?

บ้านอานะคะบ้านอาอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเยอะไหมคะ
บ้านผมอยู่อำเภอแม่แตงครับห่างกันก็หลายสิบกิโลอยู่
ไม่ไม่ใกล้เลยแหละใช่ไหมแต่ว่าคือพอจะรู้ว่าถนนเส้นนี้เนี่ยอุบัติเหตุเยอะ
ครับเคยครับเคยได้สอบถามทางชาวบ้านเขาดู
อาค่ะวันนั้นเนี่ยนะคะตอนที่คุณอารับแจ้งเนี่ย ตอนประมาณกี่โมงคะ
ก็ผมได้รับแจ้งประมาณ ประมาณทุ่มหนึ่งครับ ทุ่มทุ่มกว่า
ค่ะ คุณอาตอนที่รับแจ้งจากตำรวจเลยหรือว่าจากคนรู้จักคะคุณอา

อ่าตอนนั้นน่ะรู้หรือยังคะว่าครูนิก ถูกรถชนโดยผู้ก่อเหตุคือใคร

ตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยครับว่าใครเป็นใคร
อ่า แล้วพอคุณอารับแจ้งเสร็จยังไงต่อคะคุณอาเล่าได้เลยค่ะ
พอผมได้รับแจ้งผมก็รีบ บึงไปหาหลานที่โรงพยาบาลละนาครับ ค่ะ

ตรงไหนเป็นตรงไหนยังไงบ้างคะลูกสองคน
แกก็บอกว่าหัวแตก แล้วก็คนคนโตอีกหน่อยก็
ผู้หญิงเขาบอกว่าขาเจ็บที่ขาหน้าบวม
ค่ะ ตอนที่คุณอาไปเนี่ยนะคะ
น้องสองคนเนี่ยอยู่ใกล้กับใกล้กับศพครูนิกเลยหรือเปล่าคะ?
ที่โรงพยาบาลคือเขาเฝ้าแม่เขาอยู่ข้างเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เฝ้าครับเพราะว่าแกก็บาดเจ็บเนอะ
ก็เอาไปรักษาเนาะ

คุณอาค่ะคือวันนั้นพอไปที่โรงพยาบาล
ดูครูนิกแล้วเนี่ยดูครูนิกครูดูหลานแล้วเนี่ยนะคะ
ได้ไปที่โรงพักพื้นที่เลยไหมคะ
คืนนั้นก็ไปโรงพักเลยนะครับ
ค่ะพอไปโรงพักตำรวจบอกอะไรคุณอาบ้างคะ
ร้อยเวรก็บอกว่าคนชนอายุหกสิบหกเนอะ

แล้วก็ แล้วแกก็บอกว่าเอา
ผมก็ถามนะว่าเออเขาเมาหรือเปล่า

แล้วทางร้อยเวรเขาก็บอกว่า

เอาให้เป่าแล้วไม่ไม่มีแอลกอฮอล์อย่างเงี้ย

ไปตกเบ็ดมาอย่างเงี้ผมก็คิดนะว่า
อายุหกสิบหกเนี่ยไม่น่าจะไม่น่าจะไปนะ
ผมว่าไม่น่าจะขับรถเร็วขนาดนั้นด้วย

แล้วยังไงต่อคะคุณอาคุยอะไรอีกบ้างคะ
ไม่ได้คุยอะไรกันมากนะครับเพราะว่ามัน

หลานหลานก็เสียชีวิตด้วยเสียใจด้วยอย่างนี้ครับ
มันเตรียมอะไรไม่ทันเนาะคุณอา

คุณอาค่ะแต่ว่าตอนที่ตำรวจบอกเนี่ย
คือผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่ที่โรงพักด้วยไหมคะ?

คือแสดงว่าที่คุณอาไปที่โรงพักก็ไม่ได้เจอผู้ก่อเหตุใช่ไหม

สิ่งที่ตำรวจบอกก็คือแค่ว่าให้ให้เป่าแล้วก็คือไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ

แล้วก็ที่คุณอาน่ะเอกใจขึ้นมาเองว่า
อายุผู้ก่อเหตุเท่านี้ไม่น่าจะดื่มใช่ไหมคะ
ทีนี้แล้วเรื่องมันกลับตลปัดได้ยังไงคะ
คุณอาเอกใจแล้วไปดำเนินการอะไรต่อ
ทำไมถึงปรากฏว่าอ๋อก็ไม่ใช่จริงด้วย
เป็นอีกคนนึงต่างหากที่เป็นคนทำ
ครับผมผมดูจากภาพกล้องวงจรปิดด้วย
แล้วก็กล้องภาพหน้ารถด้วยนะครับ
แล้วมานั่งนั่งดูกันว่า เอ๊ะนี่มัน คนขับมันไม่น่าจะใช่คนคนแก่เนาะ
เพราะว่าเห็นภาพที่ลงมาแกล้วงกระเป๋าแบบ เออไม่สนใจอะไรเลยอะครับ

คือแบบไม่สะทกสถานอะไรเลย
อืม
ครับยังแถมยังไม่พอยังไม่ลงมาช่วยคนที่ประสบอุบัติเหตุที่แกชน
อืมคุณอาค่ะตอนที่คุณอากลับจากโรงพักเนี่ย
แล้วคุณอาไปได้ดูกล้องวงจรปิดเนี่ยคือยังไง
คือตำรวจเรียกมาให้ดูที่โรงพักเลย
หรือว่าหรือว่าใครเอากล้องวงจรปิดให้คุณอาดู
หรือคุณอาไปหาดูกล้องวงจรปิดเองคะ?
คือผมก็ดูจากการแชร์ของเจ้าของกล้องหน้ารถนะครับ

ก้าวแรกของคดีนี้เนี่ยมาจากการได้เห็นภาพจากกล้องหน้ารถก่อนใช่ไหมคะ

ซึ่งก็เอกใจตั้งแต่กล้องหน้ารถแล้วใช่ไหมคะ

กล้องหน้ารถเนี่ยไม่ได้มีใครเอามาให้อาดูโดยเฉพาะ

ค่ะเสร็จแล้วกล้องวงจรปิด
คือคุณอาไปขอตำรวจดูหรือว่าไปขอชุมชนดูหรือยังไงคะ
คุณอาได้ดูกล้องวงจรปิดที่ไหนคะ
มันมันเขาแชร์ในโลกโซเชียลนะครับ ก็เหมือนกันเหรอ?

ตัวคนทำอายุหกสิบหกนะคะ อืมให้ดูแค่สำเนาสำเนาบัตรประชาชนกับ
เอ่อกับไอ้ ใบที่ให้เป่าแอลกอฮอล์ว่ามันเป็นศูนย์ไงครับ
อืมอืมตำรวจไม่ได้บอกว่ามีกล้องหน้ารถหรือว่ากล้องวงจรปิดถนนใช่ไหมคะ
ครับไม่ได้บอกครับ พอคุณอาเห็นแล้วคุณอาทำยังไงต่อคะ
ผมก็ ให้ หลานๆนะตามตามคดีครับ อืม
ยังไงบ้าง ก็ให้นักข่าวช่วยตามสืบหาด้วยอย่างเงี้ยครับ อืมอืม
หวังถ้าจะหวังพึ่งตำรวจอย่างเดียวคงจะไม่ไหวนะ
ก็หวังพึ่งนักข่าวด้วยครับ ค่ะเอ๊ะคุณอาพอพอคุณอาได้เห็นกล้องหน้ารถ
แล้วก็ได้ไปดูกล้องวงแล้วก็ดูกล้องวงจรปิดด้วยเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นคุณอาได้โทรกลับไปที่โรงพักหรือว่าไปหาตำรวจที่โรงพักไหมคะ
ว่านี่ครับมันมีภาพแบบนี้ได้ไปติดต่อไหมคะ ครับอันภาพตัวนี้เนี่ยเอ่อ
ช่วยกันหลายทางเนอะ ค่ะแล้วพอเอาไปให้ตำรวจดูปั๊บ ครับผม
คุยกันยังไงบ้างคะ ตอนนั้นนี่ผมไม่ทราบเพราะว่าผมไม่ได้ไปเพราะมัวแต่
อยู่กับงานศพหลานครับ อืมไม่เป็นไรค่ะทีนี้ที่งานศพค่ะคุณอา
เขามาที่งานศพด้วยใช่ไหมคะ
มามาวัน มามามาแล้วก็เอาเงินมาให้อีกหมื่นหนึ่ง
วันที่มาที่งานศพคุณอาเจอใช่ไหมคะ
ตอนนั้นผมไม่ได้เจอ
พอไปอีกทีเขาก็กลับไปแล้ว
แต่ได้มีญาติพูดให้ฟังว่า
เขาก็ยอมรับแล้วว่าเขาไปเลี้ยงรุ่นมาแล้วก็เมาด้วยเนี่ย
แล้วให้คุณพ่อรับแทน
กลัวจะไม่ได้เงินค่าประกัน
คืออันนี้เขาพูดกับญาติญาติที่วัดใช่ไหมคะตอนมา

แล้ววันที่มาเนี่ยคือมาเฉพาะตัวคนขับคันนั้น
หรือว่าคุณพ่อของเขามาด้วยคะ
มากับคุณพ่อแล้วก็แฟนเขาแล้วก็ตัวเขาเอง

แล้วเดี๋ยวนะคุณอาฉันถามแบบนี้นะ
คือวันที่เขาไปที่งานศพเนี่ยคือวันไหนคะ
เพราะเหตุเกิดวันที่สี่เนาะ
เขาไปงานศพวันไหนคะคุณอาพอจะจำได้ไหม

อ่า น่าจะเป็นวันที่หกเนาะ

ก็เลยจะถามอย่างนี้ค่ะว่า
ณวันที่หกเนี่ยคือตำรวจรู้แล้ว
ว่าคนขับคนละคนใช่ไหมคะ

เราไม่ว่าจะเป็นทางครูที่โรงเรียน

ไม่ได้พอเห็นภาพแล้วไปบอกตำรวจทันทีเหรอคะ?
ก็ทางอาจารย์เขาคงจะไปบอก

ก็คงจะบอกหลังจาก
หลังจากแกมาที่นี่แล้วไงครับ

ว่าดื่มดื่มแอลกอฮอล์มา

แล้วเขาบอกไหมคะว่าเขาไปหาตำรวจมาแล้วหรือยัง
หรือเดี๋ยวจะไปหาตำรวจเนี่ยค่ะ
เขาไม่เคยบอกว่าเขาจะไปหาตำรวจนะครับ

พูดกับญาติญาติว่ายังไงบ้างคะ

พูดไหมคุณพ่อของคนที่ขับรถได้พูดไหมคะ

เขายอมรับไหมคะว่าเขารับแทนลูกชายนะคะ

พอแกพูดเยอะไปลูก เอ่อ

ขับทำไมขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ดูรถบ้างอย่างนี้
ฮะเดี๋ยวนะยังไงนะ

ไม่ใช่คนขับคุณไม่ใช่คนขับคุณขายใครเป็นคนขับอย่างเงี้ย
แกก็เลยรับสารภาพว่าเออ
ผมยอมรับว่าผมผมเมาผมเมาไปเลี้ยงรุ่นมา

คือที่ไปยอมรับกันเนี่ยเกิดที่วัดก่อนที่โรงพักใช่ไหมคุณอา

อันนี้คือญาติญาติเล่าให้คุณอาฟังเนาะเพราะวันนั้นคุณอาไม่ได้อยู่นะคะ
คือแม่ของครูนิกที่เสียนะครับ

เอางี้เดี๋ยวจอมขวัญสรุปนะคุณอาว่าเราเข้าใจตรงกันหรือเปล่านะคะ
ก็คือว่าไปรู้ที่วัดผู้ก่อเหตุและคุณพ่อแล้วก็ภรรยาของผู้ก่อเหตุไปที่วัด

แล้วก็ยอมรับว่าตัวเขาเป็นคนขับไม่ใช่พ่อเขา
แล้วก็ยอมรับว่าไปกินเลี้ยงรุ่นมาแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์มาจริง

เขาพูดไหมคะว่าตอนนั้นเขามึนเมาหรือไม่เมาคือเขาพูดให้ฟังไหมอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอะค่ะ

มาอีกท่อนหนึ่งที่คุณอาเล่าเมื่อสักครู่นี้คุณพ่อของคนที่ขับรถคันนั้นเนี่ย

คือเขาก็ไม่ค่อยยอมรับนะครับว่าเขามันเป็นคนขับจริงอย่างนี้
หมายถึงคุณพ่อหรือลูกเขาคุณพ่อหรือคุณลูก

ตกลงรับชัดเจนไหมคุณอา
มันก็คุมเคลือนะแกก็ไม่อยากรับ

ครับแกยังบอกว่าเออถ้า
ยังไงเดี๋ยวกลัวไม่ได้พรบยังไม่มีขับขี่อย่างเงี้ยแกบอก
เรื่องเอกสารว่ายังไงคะตกลงเขามีใบขับขี่ไหมคุณอา
สำหรับตัวผมนะผมคิดว่า
อายุสี่สิบกว่าแล้วไม่มีคงเป็นไม่ได้ฮะ
ไม่หมายถึงแบบใบขับขี่ขาดหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะ
เขาพูดถึงไหมอ่าแต่ทีนี้พูดถึงเรื่องพรบรถใช่ไหมคะ ครับคุณเขาคุยถึงพรบรถไง พูดว่าไงคะ
จะไม่จ่ายอ่าจะไม่จ่ายให้เอ่อ

พรบเนี่ยเขาจะจ่ายให้บุคคลที่สามคือบุคคลที่เสียชีวิตเท่านั้นใช่ไหม
เดี๋ยวที่ฉันเช็คให้อะแล้วไงต่อคะ แล้ว ผม

เลยแก้ตัวเหมือนกับว่าจะเอาตัวเองพ้นผิด
แล้วให้พ่อตัวเองมารับผิดแทนอย่างนี้
เผื่อว่าโทษมันจะได้เบาลงครับ
อืมคุณอาค่ะอ่าขออีกรอบนะ
ญาติเล่าให้ฟังชัดเจนไหมว่าทางคุณพ่อของผู้ที่ก่อเหตุน่ะ
คุณพ่อเนี่ย ยังไงทำไมถึงรับสมอ้างแทนลูกคะ
อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่า
แกคงจะกลัวลูกแกเสียอนาคตมั้งครับ
อ่าอ่าแล้วเขาพูดอะไรให้ญาติญาติฟังบ้างไหมคะ
คุยกันดีไหมคุณอาคุยกันดีไหมที่วัด
ก็ ทางเขาก็ดูมันจะมีอารมณ์นะญาติผมบอก
เพราะว่าทางทางผมเนี่ยก็ไม่ได้รุนแรงอะไรเขาหรอก

แต่ตอนที่ชนแล้วเนี่ยถ้าถ้าแกลงไป

ค่ะค่ะเพราะเด็กนั่งอยู่ข้างทางนะ
ลงมาแล้วมาล้วงกระเป๋ายืนดูอยู่ไกลตั้งสองร้อยเมตร
ผมถึงไม่พอใจแล้วก็เอาให้ถึงที่สุด
อืมเข้าใจค่ะอาค่ะ
ถ้าเป็นกฎหมายจริงผมอยากให้เอาชีวิตแรกชีวิต

เพราะว่าไหนลูกแกอีกเนอะ

อนาคตจะเป็นยังไงต่อไปนี้
ค่ะ
คุณอาค่ะเนรรู้เรื่องแม่แล้วใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ

ผมก็มัน
มันไม่รู้จะพูดยังไง

มันไม่ได้เตรียมรับไว้เนอะครับผม

นะว่าคนทำเป็นคนละคนกัน
ทางทางบ้านของครูนิกหรือคุณอาเองได้คุยกับตำรวจไหมคะ

ครับตอนนี้แกก็ไปมอบตัวแล้วครับ
แล้วตำรวจบอกไหมว่าแจ้งข้อหาอะไรยังไงบ้าง

ก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะครับ
คุณอาค่ะจอมขวัญถามเพิ่มนิดเดียวนะ

ตอนนี้คุณอานั่งอยู่กับญาติท่านไหนที่วันนั้นวันนั้น
ที่วัดเนี่ยได้เจอกับครอบครัวของคนขับรถไหมคะ
ตอนนี้มี อ่า อยู่ครับ

เผื่อจะให้รายละเอียดว่าตอนที่มาที่วัด

อาจารย์ค่ะเดี๋ยวถ้าเราได้ญาติท่านที่ณที่วัด
เล่าเรื่องได้คุยกันน่าจะได้ข้อมูลมากกว่านี้
ครับคือคือไปวัดในวันรุ่งขึ้นเลยใช่ไหม
ถ้าฟังจากเมื่อสักครู่นี้คือถัดมานะ
เราไม่ได้เรียงลำดับเมื่อกี้เลย
ใช่คือเมื่อสักครู่นี้พยายามจะเรียงลำดับว่า

เห็นกล้องเมื่อไหร่แล้วตอนเห็นกล้องเสร็จแล้วเนี่ย
คือตำรวจรู้ก่อนหรือว่าเจ้าตัวไปวัดก่อน

เพราะอาจารย์กำลังจะบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องเจตนาใช่ไหม

ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณนิกนะคะ

คุณยุทธพงศ์อยู่ที่วัดในวันนั้นนะคะ

วันนั้นเนี่ยที่พ่อลูกแล้วก็ภรรยาของคนขับมาด้วยเนี่ย

สี่อ่าสวดวันแรกเนี่ยวันที่ห้าเลยไหมคะ
สวดวันแรกวันที่ห้าตอนเย็นนะครับอ่า

ครับเขามาตอนประมาณประมาณเที่ยงกว่าประมาณบ่ายโมงนะครับ

คือมาไม่ได้มาเวลาสวดใช่ไหม

แล้วพอมาปุ๊บยังไงบ้างคุณยุทธพงศ์เล่าได้เลยค่ะ
พอมาปุ๊บเขาก็เข้ามาแล้วเขา
เขาบอกว่านะครับทำไมไม่ระวัง

อย่างนี้บอกบอกยายนะ

เพราะว่าต้องคุยด้วยกันหลายคน
รับรู้ด้วยกันเหมือนเขาจะให้มันจบ
พูดง่ายๆก็อุดคนแก่เนาะ

แล้วก็เขาว่าไม่ได้มาหาเรื่องนะพี่

นะครับในคลิปที่มีเสียงผมอยู่ข้างในนะครับ

แล้วผมก็เลยโมโหทำไม

แล้วเขาตอบว่าไงคะ

เดียวก็ไม่เกี่ยว

เล่าว่าถามว่าตกลงใครเป็นคนขับใช่ไหมคะ ครับแน่ใจผมว่าแน่ใจว่า ครับ
แล้วแน่ใจว่าทำไม อะเขาเอางี้ เขาบอกเราใช่ไหมว่า

ไม่ใช่ไม่ใช่คุณพ่อเขาขับ อ่าตอนนั้นไม่บอกครับผมบอกว่าแน่ใจว่า ผมก็บอกถามว่าแน่ใจว่า
ไม่ใช่คนหนุ่มเป็นคนแก่ครับแน่ใจว่าเป็นคนแก่
แล้วเขาตอบยังไงคะ เพราะว่าผมมีคลิปแล้วเขาว่าไม่ใช่ก็
พ่อนะเขาขับผมว่าถ้าอย่างนั้นก็ไปเจอกันที่โรงพัก
แล้วพอพอคุณยุทธพงศ์พูดแบบนี้เขาตอบว่าไงคะ แล้วเขาก็เงียบไป
แล้วก็แล้วผมก็เดินออกมาเลยเขาเริ่มโมโหเนอะเพราะว่า
เหมือนเขาจะคุยคนเดียวแล้วไม่คุยเราญาติ
แต่จะคุยคนแก่อย่างเงี้ยจะตกลงให้มันจบอะ

คือขอเข้าไปตรงที่ตกลงแล้วเนี่ย
เขาพูดออกมาเองว่าเขาคือคนขับใช่ไหมคะ

หลังจากนั้นที่ผมบอกว่ายังครับ

สาวเขาก็เดินตามไปเรียกผมเหมือนจะให้จบไหม
ผมก็ขับไปพร้อมกับญาติสี่ห้าคนก็

แล้วหลัง จากนั้นผมไม่อยู่แล้วกันอ่าแล้ว
ก็มีญาติมาเล่าว่า

ไม่ใช่พ่อเขา อ่า แล้วเขาบอกไหมคะ เขาบอกไหมคะว่าเขาดื่มเหล้ามาค่ะ

นะครับ

งานเลี้ยงแล้วเขาไม่มีใบขับขี่

หมายถึงว่าเดี๋ยวเขาไม่มีให้เราอย่างนี้เหรอค

แล้วคุณพ่อคุณพ่อของคนขับรถเนี่ย

จริงมันในคลิปมันก็รถมันตามกันมาไม่แซง

รถข้างหน้าก็มี ต่อรถมอเตอร์ไซค์ก็มีรถยนต์ตามมานะครับ

แล้วเหมือนบอกมีชาวบ้านบอกว่ามีรถแข่งกันมาด้วย
แข่งกับมอเตอร์ไซค์อีกแข่งกันมาซิ่งกันมา
อันนี้ที่บอกว่าทำไมไม่ดูไม่ดูกระจกเนี่ยใช่ไหมคะ

อันนี้คือคนที่พูดคือคุณพ่อของคนที่ขับรถ
ลูกเขาว่าเออไม่ต้องพูดแล้วก็เอามือเอามือปิดปากพ่อเขา
เอางี้คุณยุทธพงศ์คะ
งั้นตกลงแล้วเนี่ยทั้งสองคนที่ไปพูดที่งานศพเนี่ย
คือไปยอมรับที่งานศพก่อนที่จะไปหาตำรวจใช่ไหม
หลังครับเพราะว่าจะไปหาตำรวจเขาถึงยอมรับ
ถึงรู้เพราะว่าเขารู้แล้วผมรู้ไปหาตำรวจ
ความจริงก็จะเปิดเผย
ไม่ไม่ความหมายของดิฉันคือว่าคือทางญาติน่ะ
เขามายอมรับกับทางญาติก่อนที่เขาจะไปหาตำรวจ
จะไปยอมรับกับตำรวจใช่ไหมคะ ยอมรับก่อน
เพราะว่ามันจนด้วยหลักฐานที่ว่าผมจะรู้หมดแล้วมีคลิปหมด
อะ อืม
เดี๋ยวนะคะงั้นเท่าที่ทางญาติของครูนิกมีข้อมูลนะ
คือตกลงว่าไปไปงานเลี้ยงมาอะแอลกอฮอล์ไม่แน่ใจอะ
แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องเอกสาร

เอาละค่ะคุณยุทธพงศ์รบกวนเท่านี้ก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม ครับครับ
อยากจะอาจารย์อยากจะได้ข้อมูลอีกเยอะแต่เดี๋ยวไม่มีเวลา มาคุยกับอาจารย์
เพราะอาจจะได้สายตำรวจที่ที่เชียงใหม่ด้วยนะคะ

ก็คือว่ามันชนวันที่สี่ หกโมงเย็น ใช่ไหม

ทีนี้พ่อเขามารับวันไหนมารับวันที่สี่รับกับตำรวจ
ตอนนี้เราไม่เราขาดข้อมูลอยู่นิด เดี๋ยวจะคุยกับตำรวจว่ามาวันไหนลำดับ
แล้วมันมีวันที่ห้าว่างเว้นอยู่วัน
แล้วก็มีการวิวาทะกันซึ่งในขณะนั้นญาติของผู้ตายเนี่ยรู้แล้วว่าภาพภาพหน้ากล้องเป็นอย่างไร
ภาพชนเป็นอย่างไรมีคนเดินลงมาล้วงมือใส่กระเป๋ามันก็เริ่มเห็นเป็นเล้าลางนะครับ
เพราะฉะนั้นญาติของคนตายรู้แล้วแล้วก็เริ่มเริ่มจะไม่เชื่อ
แล้ววันที่หกไปโรงพัก แล้วก็ตำรวจเท่าที่ทราบเนี่ยตำรวจก็บอกว่าเพิ่งมารู้ว่าวันที่หกว่าว่าเป็นคนนี้ นะครับ
ถ้าถามว่าความมันคือคือจริงแล้วเนี่ยผมว่าถ้าถ้าไม่มีเจตนาจะเป็นอย่างอื่นเนี่ยนะ
มันต้องบอกตั้งแต่วันที่ห้า ครับ วันที่ห้าหรือไม่ก็คืนวันที่สี่ คือรีบไปแจ้งอย่างนั้น เหรอคะ
หมายถึงว่าถ้าไม่ได้มีเจตนาว่าหวาดกลัวหรือได้ ประโยชน์ทางด้านอื่นเนี่ยคือ คือลูกชายคือคนขับจริงๆ อะ คือต้องไปบอกว่าไม่ใช่พ่อผมครับผมครับ ครับอืม ใช่ ใช่

ส่วนพ่อเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าโผล่มาตอนไหน

พ่อโผล่มาแสดงตนเนี่ยก็ถ้าเกิดมันแจ้งข้อความเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงาน

อาจารย์กำลังจะบอกว่าต่อให้รถเนี่ยไม่ได้ต่อพรบเนี่ยนะ

คือมันเป็นสาเหตุได้ไหมถ้าแบบผมไม่มีใบขับขี่เดี๋ยวมีผลต่อพรบ

บริษัทผู้ประสบภัยจากรถบริษัทกลางเกี่ยวกับประกันภัยนะ

แล้วพอเขาจ่ายแล้วเนี่ยไม่ใช่เขาจ่ายแล้วทิ้งนะ
เขาจ่ายแล้วเขาก็จะไปไล่เบี้ยกับคนขับ

แล้วถ้ารถคันนี้ไม่มีพรบก็ต้องเสียค่าปรับอีกหลายตังค์
ที่อาจารย์ปรเมฆบอกอาจารย์ขานิดเดียว

คุณผู้ชมคะเราจริงเรานัดกับท่านพันธบทเอกอมรชัยปัญญา
ภูมิกับสพช้างเผือกนะคะ

เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้แทรกคิวลูกพี่ลูกน้องเข้ามาที่วัด
เอาอย่างนี้รวมรวมแล้วเนี่ยนะคะ
คือว่าคุณพ่อเนื่องจากแสดงตัวในที่เกิดเหตุ

ก็ ควบคุมตัวไป เลย อ่า คืนวันที่สี่ ควบคุมตัวไป

มาเห็นคลิปเนี่ยวันที่หก

เรียกไปสอบปากคำในเบื้องต้น

แล้วก็เรียกตัวตอนกลางวัน

วันที่ไปงานไปไปแสดงตัวต่อ

ซึ่งเท่าที่ทางทีมงานคุยกับท่านภูมิกลับมานะคะ
น่าจะเป็นหลังจากที่ไปวัด

ไปพบตำรวจแล้วตำรวจฝากขังแล้ว

ในแง่ของคดีเนี่ยถ้าพ่อถูกแสดงตัวคืนนั้นนะพ่อ

เป็นความผิดแน่อันนี้โทษขั้นสูง
จำคุกสองปีแล้วก็ปล่อยตัวกลับ

เชื่อไหมว่าลูกพ่อลูกเขาได้พบกัน

ใช่ไหมต้องพบกันที่บ้าน

เขาทำไมเขาไม่แสดงตัว

อาจารย์คือการที่มันเว้นช่วง
สั้นยาวมันมีส่วนในการ
ตั้งข้อหาเหรอคะ มันมันมีให้เห็นไง

ไปวันรุ่งขึ้นเพราะพ่อจะถูกดำเนินคดี

เรายังไม่ได้ถามพ่อมาจากไหน

เพราะว่าบ้านอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ

คือถ้าตามข่าวคือแบบพอเกิดเหตุแล้วก็โทรบอกคุณพ่อ

มันมีส่วนต่อการใช้ตั้งข้อหาไหมคะ

มันก็อาจจะมีคือที่ผมกำลังอธิบายว่า
วันนี้เราแน่ใจแล้วว่าพ่อเนี่ย

ถูกไหมแต่ถ้าพ่อถ้าพ่อ

ควรจะไปบอกตำรวจตั้งแต่เช้าวันที่ห้าพ่อผมไม่เกี่ยวครับ

ตอนนี้ผมกำลังพยายามจะนึกว่าพ่อไปรับเอง
หรือว่าพ่อกับลูกแล้วพ่อบอกพ่อรับเองเพราะลูกเป็นเสาหลัก

ถ้าลูกเห็นพ่อโดนถูกดำเนินคดีไปแจ้ง
เราเป็นลูกเนี่ยเราคงไม่ยอมให้พ่อเราเสียหาย
นะครับประการที่สองเรื่องรถคันนี้
สอบต่อไปก็จะรู้ว่ารถของใคร

เกี่ยวอะไรคะจะได้รู้ว่าใครขับจริงจริง
นี่เป็นการยืนยันของการใครเป็นคนขับ
คือเราคงไม่บอกว่าเฮ้ยพอพ่อแจ้งความมันเป็นเท็จแล้วลูกขับเลย
ไม่ในการทำคดีเมื่อรู้ว่าพ่อเป็นเท็จแล้ว

ไม่เห็นต้องดูเจ้าของรถเลยอาจารย์ก็ดูว่าใครลงจากรถไง
ไม่ประกอบกันไงประกอบกัน
คนที่ลงจากรถมีรูปแล้วแล้วเจ้าของรถนี่ใช่

ส่วนงานเลี้ยงมีจริงหรือไม่ก็ต้องไปดู

แต่ถ้าไปงานเลี้ยงแล้วในงานเลี้ยงเกิดมีรูปถ่ายยกโค้งยกแก้วขึ้นมา
ก็อาจจะเข้าข้อสันนิษฐานได้
แต่พยานหลักฐานก็อ่อนถูกไหม

เพราะฉะนั้นที่อาจารย์ประเมฆบอกคือวันที่ห้า
ที่มันว่างอยู่ คือ มันว่างอยู่เนี่ย
จะมองกลับว่ามันเป็นการสมคบคิดไหม
ถ้าสมความคิดก็ร่วมกันแสดงข้อความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงาน

แล้วก็ ยิ่งตัวเองเดินกลับบ้านไปอืม
ด้วยอันนี้เท่ากับหลบหนีไม่แจ้งเหตุ

ที่คุณอาดวงจันทร์บอกว่า
ผมไม่ว่าสักคำถ้าประคองหลานผมขึ้นมา
เอางี้นะอาจารย์ลองคิดลองพยายามคิดแทนเขา

แต่พอเช้าวันที่พอวันที่ห้าล่วงเลยไปเนี่ยมันเกินความตกใจ
คือวันที่ห้าอาจจะต้องอธิบายเยอะหน่อย

เพราะมันบอกเจตนาของคุณพ่อและคุณลูกด้วย

แต่พอมาดูวันที่หกเขายังไม่อธิบายนะ
ก็ยังอธิบายกับอีกฝ่ายนะว่าเขาไม่ได้เป็นคนขับถูกไหม
อาจารย์ถามเพิ่มนิดเดียว

คำถามคือข้อหาหรือลักษณะคดีเปลี่ยนไหมคะ
ก็ยังไม่เปลี่ยนดูจากภาพหนึ่ง

แล้วถนนมันเหมือนถนนในซอยหมู่บ้าน

แล้วก็แซงออกไปเต็มเลน
อันนี้แล้วชนเนี่ยเต็มเต็มหน้าเลยนะ

เต็มเต็มหน้าแต่เพียงแต่รถมอไซค์กำลังออกแล้วชน
มันก็สะบัดมาซ้าย มันสะบัดมาด้านซ้าย
ไม่ว่ารถมอเตอร์ไซค์จะเปิดไฟเลี้ยวหรือไม่เปิดไฟเลี้ยว
เพราะถนนเช่นนั้นไม่ควรขับแบบนั้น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

หมดรายการอาจารย์วันนี้ขออภัยเพราะว่าแทรกคุณยุทธพงศ์เข้ามาเพราะเหมือนได้ยินเสียงแว่ว
คือมองให้มองเห็นว่าเราอยากให้ชาวบ้านเข้าใจว่าถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะเปลี่ยนตรงเปลี่ยนตัว
วันรุ่งขึ้นมันต้องแสดงตัวความเป็นเหตุเป็นผล
และไม่ใช่เพื่อนหรือพี่หรือน้องแต่นี่มันพ่อกับลูก
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือก็เพิ่งรู้ตอนคุยกับคุณอาเหมือนกันว่า
แสดงว่าที่วัดเนี่ยจะบอกอะไรได้พอสมควร

เราก็คุยกันระหว่างรายการตอนโฆษณาเลยว่าขอเข้าสายอีกสายหนึ่ง
ต้องขอโทษท่านผู้กำกับไว้ด้วยนะคะที่ท่านให้เรานะคะ

ขอโทษอาจารย์ นั่งฟัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ครับยินดี ครับสวัสดีครับขอบคุณค่ะ